ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะชาวสวนเขาปลูกมันเทศ
แซมกับการปลูกปลูกลำไย

แต่ว่าพอปลูกไปคือปลูกทิ้งไปอย่างนั้นแหละ
ไปขุดดูลูกใหญ่เท่าลูกฟุตบอลเลยนะคะ

เมื่อพบมันเทศขนาดเท่าลูกฟุตบอล
ขนาดยังไม่ได้ขุดขึ้นมาเอาแค่นี่ก่อน

ใช่ค่ะตอนนี้กำลังพยายามหาอยู่นะว่ามันเทศนี่

ปกติมันเทศที่เราเห็นก็อะใหญ่สุด

ใหญ่กว่ากำปั้นนิดหน่อยนะคะ
มันเทศลูกนี้พบในสวนลำไยของ
คุณทองตุ้ยแก้วค่ะอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

กิโลค่ะบอกว่าเอามันเทศมาปลูกในสวน
เพื่อที่จะคลุมหน้าดินเฉย
แล้วก็จะนำไปกินทุกปีนำไปขายบ้างอะไรบ้าง

มีขนาดใหญ่จนน่าตกใจค่ะขุดไปขาย
แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าซื้อไปกิน
ทำให้ต้องปล่อยมันเทศส่วนที่เหลือไว้ในดิน
กว่าจะมีคนมาซื้อส่วนหัวมันที่โตขึ้นมา
ก็ได้รดน้ำให้ปุ๋ยตามปกตินะคะ
นี่มันทอดอยากกินนะ

ที่เคยรับซื้อหัวมันเทศจากนายทอง
เพื่อนำไปทอดขายบอกว่าช่วงแรกที่มาซื้อ
พบว่าหัวมันเทศจากสวนในทองขนาดใหญ่

แต่มาช่วงนี้ใหญ่ขึ้นไปอีกสิบกิโลต่อหนึ่งลูกนะคะ
นำไปทอดขายสามวัน

ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าเกิดมานะคะ
คนซื้อไปก็บอกว่าไม่คิดว่ามันเทศจะขนาดใหญ่ได้เท่านี้
แสดงว่าดินต้องดีแน่เลย อันนี้ต้องไปดูนะ เพราะว่าเกิดจากอะไรนะคะ